ชมชาวบ้านที่บางเสร่สัตหีบชนบุรี
เขาช่วยกันช่วยกันประถมพยาบาล

ไม่ใช่คนนะคะข้างคาดว่ามันหลงฝูงมา

มันไปโดนไฟฟ้าช็อตก็เลยทำให้ร่างตกกระแทกพื้น

ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันพัดวีแบบนี้เนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุชี้พิกัดกันนิดหนึ่งก็คือ
ในหมู่บ้านโชคชัยสี่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ข้างตัวนี้มันเป็นข้างเพศเมียอายุสักประมาณสองปี
ถูกไฟช็อตแล้วร่างกระแทกพื้นแบบนี้
เราก็ไปถามชาวบ้านในพื้นที่
ก็คือนายสุนทรนามพดุงเล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นข้างตัวนี้
มันปีนมันป่ายไปตามเสาไฟฟ้าแล้วก็คาดว่า
มันน่าจะหลงฝูงออกมาจากป่าระแวกนี้แหละ
เขาก็เลยพยายามไล่ให้มันกลับไปในป่า

แต่ข้างตัวนี้มันก็เลยวิ่งหนีไปเรื่อย
กระทั่งไปถูกไฟฟ้าช็อต ตกลงมาได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านก็ช่วยกันแหละค่ะทั้งปั๊มหัวใจทั้งพัดวี
เพื่อยื้อชีวิตให้มันกลับมาสุดท้ายก็สำเร็จแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็เลยประสานไปที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือ
ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
บอกว่าช่วยหน่อยช่วยมารับข้างตัวนี้ไปดูแลรักษาให้ดีหน่อย
ก่อนที่จะปล่อยข้างคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะจ๊ะ